ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

คือพูดนางงามแต่เป็นนางงามคนละนางงาม
ไม่ใช่คือนางงามเนี่ยเป็นนางงามซินโดรม

การประกวดดาวซินโดมเนี่ย
คือท่านผู้ชมคงรู้นะฮะว่าดาวนซินโดมเป็นโรคอะไร

คือดาวนซินโดมเนี่ยก็คือ

โครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ดเกิน
เกินก็จะทำให้ลักษณะเนี่ยมีหน้าแบนหัวแบนจมูกแบนตาเล็กเป็นวงลีคอสั้นตัวเตี้ย

อาการโดยทั่วไปที่โดดเด่น
ก็คือหน้าตาแบบนั้นและนิ้วสั้นมือสั้นลิ้นจุกปากตัวอ่อนปวกเปียกกล้ามเนื้อ

สาเหตุของดาวนซินโดมก็คืออย่างที่บอกแล้วครับ

คือจากพ่อโดยปกติ ยี่สิบสาม โครโมโซม

จะมี สี่สิบเจ็ด โครโมโซม
คือเกินมาหนึ่งแท่งในโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ด นะเอ่อเรื่องที่ ค่ะ

ประกวดแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยเด็ดขาด

สังคมอเมริกานั้นกับสังคมไทยแน่นอนครับ
มีบริบทมีความแตกต่างกัน

ซึ่งค่อนข้างที่จะมีกรอบที่ค่อนข้างแข็งแรง
มั่นคงในเรื่องเกี่ยวกับชนชั้น
ในเรื่องเกี่ยวกับการแสดงออก
กรอบของอเมริกานั้นจะสัญหาสิ่งใหม่

สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างการประกวดดาวนซินโรมเนี่ย

แต่อเมริกาก็ทำให้
ลักษณะของการยอมรับของผู้ที่เป็นอีกชนชั้นหนึ่งผู้ที่เป็นผู้ป่วย นะฮะดาวน์ซินโดรม อันนี้คือเขาเขาเป็นดาวน์ซินโดรมที่เขาไปประกวดร่วม
กับคนที่ไม่ได้มีภาวะเดียวกันใช่ไหมคะ?

ก็แน่นอนล่ะครับเป็นการประกวดก็คือเข้ามา
เพื่อให้เห็นว่าสิทธิของทุกคนเท่ากัน

ไม่ได้ว่าโอ้ดาวนซินโดมคืออะไร
แต่ให้เห็นความเท่าเทียมเสมอภาคของทุกคนเปิดโอกาส
ให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนป่วยคนพิการนะฮะ
ซึ่งโอกาสแบบนี้ในประเทศไทยคงไม่ได้เกิดขึ้น นะ อืม
ทีนี้ทำไมผมเอาเรื่องนี้มาพูดเกริ่นนำ
ผมมาเกริ่นนำเพื่อให้เห็นเพราะในขณะนี้เนี่ย
มีการโจมตีมีการพูดกันนะฮะใน
หลายส่วนเกี่ยวกับการบริหารบ้านเมืองก็ดีนะฮะ
ว่าในขณะนี้มีรัฐบาลทหาร คือคนที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ย
อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ฟัง
เวลาที่เป็นเดินทางไปคอรมอสัญจร นะฮะก็ไปพบปะประชาชน ค่ะ
ก็อาจจะมีการเสียงดัง ตวาดใส่
หรือแม้กระทั่งที่เราพูดมาเมื่ออาทิตย์ก่อน
เกี่ยวกับเรื่องนักเรียนเตรียมทหารที่มีการทำลงวินัย ค่ะ
ซึ่งบางคนก็ออกมาพูดบอกมันต้องมีรุ่นพี่รุ่นน้อง

อเมริกามีไหมต่างประเทศมีไหมรุ่นพี่รุ่นน้อง
มันน้อยนะ น้อยมากเลยครับ น้อยใช่ไหมคะ
คือน้อยมากเลยครับที่จะมาแบบว่าโอ้นี่เป็นรุ่นพี่เกรงใจนะแบบประเทศไทย
เขามีรุ่นพี่รุ่นน้องไหมมีแต่เขาไม่ได้ปกครองกันแบบรุ่นพี่รุ่นน้องใช่ไหม
คือเขาปกครองกันโดยระบบบังคับบัญชา นะฮะ
ไม่ได้ปกครองกันโดยระบบรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นน้องต้องเชื่อฟังรุ่นพี่
นี่คือกรอบของสังคมไทย
ดังนั้นที่ผมบอกว่ากรอบสังคมไทยช่างมั่นคงแข็งแกร่งนะฮะ
จะถามว่ามันเป็นระบบชนชั้นไหม

ระบบชนชั้นระบบศักดินาไหมที่เขาเรียกว่าชนชั้นศักดินากระดุมพี
ให้เห็นว่าในกรอบของวัฒนธรรมของไทยเนี่ย

ผมไม่สามารถตัดสินได้ว่าเราไม่สามารถตัดสินได้ว่าดีหรือไม่ดี
แต่ผมเอามาพูดให้ฟังว่าในสังคมต่างประเทศมีไหมรุ่นพี่รุ่นน้อง
ไม่มีก็เพราะว่าสังคมแบบไทยเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งตรงนี้
มองเป็นข้อดีก็ได้นะจะมองเป็นข้อเสียก็ได้
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ากรอบตรงนี้บางครั้งมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะทำลาย
หรือว่าเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาสั้น
ตัวอย่างที่เห็นก็คือเวลาที่ท่านนายกเดินทางไปเนี่ย
สมมุติละกันคุณมินถ้าเป็น นายก ที่มาจากการเลือกตั้งก็อาจจะไม่กล้าทำแบบนี้

แบบทีนี้แบบเสียงดังคือไปเนี่ยแทบจะผมดูแล้วนะคือภาพนะนะ
ไปถึงก็ยกมือไหว้โอ้โหเขา
แต่ลักษณะของท่านประยุทธ์เนี่ยท่านเป็นทหาร

ความที่ท่านเคยเป็นผู้นำกองทัพมาตลอดเป็นทหาร
ซึ่งมีกรอบอย่างที่บอกแล้วครับนะฮะ
กรอบตรงนี้ก็จะทำให้ท่านมีบุคลิกที่โดดเด่น
การเป็นผู้นำของกองทัพจึงมีความแตกต่างกับผู้นำประเทศ
ผู้นำกองทัพจะมาหน่อมแน้มได้ไหมคุณมิ้น
ไม่ได้คือมันคือความมั่นคงมันคือความแข็งแรงเป็นภาพลักษณ์
เพราะฉะนั้นต้องตบโต๊ะต้องแสดงอย่างนี้

แต่นี่เป็นลักษณะที่ท่านต้องเป็นผู้นำประเทศ
การเป็นผู้นำประเทศต้องมีความแตกต่างกัน
ต้องมีความยืดหยุ่นท่านอาจจะแสดงความแข็งแกร่งได้
นะฮะคือชายคนนี้ที่ใส่เสื้อ สีชมพูเมื่อกี้เนี่ยนะเสื้อชมพู
ชื่ออะไรนะผมก็จำชื่อแกไม่ได้
แต่แกเป็นคนที่มาชี้แจง
เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายประมงคือเขาอยากให้เปลี่ยนเรื่องของ ระยะเวลาในการออกเรือประมงครับ
ที่มีอยู่ตอนนี้มันน้อยเกินไป สำหรับคน ทำอาชีพ สองร้อย ยี่สิบ ใช่ค่ะ ซื้อสองร้อย สองร้อยยี่สิบ วัน นะสองร้อยยี่สิบ
วันก็มาพูดง่ายว่านายพันลันยูเจริญ
อายุสามสี่ทำอาชีพประมงชาวปัตตานีเข้ามาพูดคุยถึงปัญหาการประมง
ทำให้ผู้ประกอบอาชีพประมงประสบภาวะขาดทุนจึงขอแก้กฎหมายเพิ่มวันออกเรือ
แต่ระหว่างอธิบายพูดเสียงดังเพราะต้องแข่งกับเครื่องขยายเสียง
จนทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่พอใจตวาดใส่ว่าพูดจาดีๆไม่ใช่ขึ้นมาขึ้นเสียงมากดดัน

คือลักษณะของคนใต้เนี่ยนะคุณมิ้นผมไม่ทราบ
พูดเร็ว เออพูดเร็ว
แล้วก็พูดเร็วห้วนแล้วก็ พูดง่ายๆว่าจากจะพูดปัญหาให้หมดสิ้นในระยะเวลาที่จำกัด
เพราะฉะนั้นก็จะพูดช้าคงไม่ได้คงจะพูดแบบไม่มีช่องไฟ
จนกระทั่งนายกเห็นว่าเอ๊ะนี่มาพูดอะไรอย่างนี้ก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ถูก
นะอย่ามาขึ้นเสียงอย่ามากดดันผม แต่นายกก็
ตะโกนตะคอกเสียงดังเหมือนกันนะคะ

บอกใจเย็นๆอย่าขึ้นเสียงกับผมแบบนี้ เออนะ
คือตรงนี้ เขายกมือไหว้เลยนะ เขาคงตกใจ

ผมว่าแทบจะไม่มีนะ

ตวาดประชาชนคือกลายเป็นว่า
ตรงนี้อาจจะมองคือมองอย่างเป็นกลาง
คือมองว่า นายกเนี่ยท่านเคยเป็นอดีตผู้นำกองทัพ อืม
เมื่อเป็นอดีตผู้นำกองทัพเนี่ยลักษณะแกต้องค่อนข้างที่จะตรง
ค่อนข้างที่จะแข็งนะ แต่ถ้าเกิด เปลี่ยนมาเป็นผู้นำประเทศแล้วเนี่ยเป็นนายกเนี่ย
ก็ต้องพร้อมที่จะเป็นแบบคล้ายกับผู้ใหญ่ ที่คอยรับฟังปัญหา

เพราะว่าแน่นอนประชาชนมีปัญหาอย่างชาวประมงคนนี้เขาก็มีปัญหาของเขา
เรื่องทำมาหากินเรื่องสองร้อยยี่สิบวันนะก็อยากจะไปชี้แจงให้ให้นายกทราบนะฮะ
ก็ภาพลักษณ์มันก็เลยจะออกมาค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันเหมือนกับนายกซึ่งจริงนายกก็ออกมาขอโทษใช่ไหม
ใช่ค่ะคือหลังจากที่ที่นายกเสียงดังแล้วเนี่ยนายกก็ให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยไปคุยต่อเลย
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขเรื่องนี้แหละที่มันตรงจุด เพียงแต่ว่าณตอนนั้นคิดว่าคงจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้มากกว่า

นั่นก็คือชาวประมงที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
คือที่หนองจิกที่ปัตตานีนี่มีการทำประมงกันเยอะนะครับ
ก็โดยที่พลโทสารเสริญแก้วกำเนิดนะฮะ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าบทสนทนาของผู้ประกอบการเรือประมงในความเป็นจริงนั้น
คือใช้คำที่ก้าวล้าวรุนแรงทั้งที่มายื่นขอให้รัฐบาลช่วยเหลือโดยไม่ฟังเหตุผลมาก่อน
นายกรู้ไหมว่าพวกเราเดือดร้อนแสนสาหัสทำไมให้ต่างชาติมาบังคับรัฐบาลไม่ดูแลชาวประมง
ขอให้สนใจชาวประมงไทยอย่าได้นำกฎกติกาของสหภาพยุโรปเข้ามา
ซึ่งนายกพยายามชี้แจงแต่ด้วยไมโครโฟนที่ถืออยู่ทำให้เสียงดังจึงดูเหมือนนายกดุดุกลับทั้งๆที่นายกกำลังอธิบาย
นายกไม่ได้ดูนะแต่ต้นเหตุเกิดจากกริยาคำ พูดของผู้ประกอบการใช้วาจารุนแรงค่อนข้างรุนแรงและเหมือนออกแนวการเมืองเล็กอันนี้
เล็กนะฮะ ครับ พลโทสันเสริญใช่ไหมคะ
นี่เขามีประเด็นในโลกโซเชียลอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคำพูดชี้แจงของพลโทสรรเสริญเนี่ย เรื่องกรณีแกนนำ โรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาที่มีการจับตัว ครับว่า น่านะฮะ
ครับ ก็เราก็เราจะพูดไปนะ เดี๋ยวเราเราเราไปต่อเรื่องนี้ เขาบอกเออ
คือตอนนี้นี่คนจับตาคำพูดของผู้นำเยอะมาก
เพราะว่าแต่ละคนคือเอาพูดตรงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมา

คือในสังคมไทยเนี่ยก็อย่าล้มแล้วกัน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
แต่ท่านผู้ชมก็อาจจะอยากจะดูซะหน่อยนะคลิปนี้
ก็เดี๋ยวจะให้ทีมงานเปิดให้ดูว่านายกพูดว่าอย่างไร
เวลาที่ชาวประมงนายคนนี้มาเข้ามาร้องเรียน
จะเป็นแบบที่ว่าไหมว่าเสียงดังแล้วก็พูดจาก้าวร้าว

นายกไม่ได้ดูแค่เสียงดังเพราะว่าถือไม้

ครับเรื่องนี้ก็เป็นเกิดขึ้นระหว่างที่

คอลโมสัญจรนะไปที่ปัตตานีแล้วก็ที่สงขลา
อันนี้เกิดเหตุที่ปัตตานีนะฮะ
ผมก็คิดว่าเอาละที่ปัตตานีก็เอาแค่นี้
ก็นายกเขาบอกเสียใจที่ได้ว่ากล่าวชาวประมงไป
ก็ขอให้เข้าใจในสิ่งที่รัฐบาลแก้ปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมาย
เพื่อให้อุตสาหกรรมประมงของไทยสามารถอยู่รอดได้
ส่งออกได้สอดคล้องกับพันธะสัญญาที่เราต้องดำเนินการ

ดังนั้นส่วนใหญ่ก็ขอให้นายกเนี่ย
ผู้ที่ให้กำลังใจนะก็ขอให้นายกใจเย็นหน่อย
ทีนี้ไปถึงเรื่องสำคัญคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
การ คัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา อืม
ถ้าผมอธิบายให้สั้นง่ายก่อนที่ผมจะลงไปในรายละเอียด

คุณมิ้นมีบางคนเนี่ยท่านเป็นนักวิชาการต่าง
ก็คงจะบอกว่าประเทศสหรัฐอเมริกากับประเทศอังกฤษเนี่ย
มีการยกเลิกการใช้ถ่านหิน
คือถ่านหินเนี่ยโดยธรรมชาติก็เข้าใจอยู่แล้วนะว่ามันคงไม่สะอาด

แม้ว่าทางนั้นทางกฟผในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็พยายามที่จะชี้แจงว่ามันเป็นถ่านหินสะอาด

ครับทีนี้คนก็อยากจะให้ยกเลิกแล้วครับ
การยกเลิกโรงไฟฟ้านะฮะถ่านหินเนี่ย
ซึ่งภาคใต้ก็ต้องเข้าใจว่ากำลังใช้ไฟฟ้าของภาคใต้ค่อนข้างจะเยอะ
เพราะความเจริญของเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตสุราชต่างเหล่านี้เนี่ย
ก็มีการใช้กำลังไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น
ทางกฟผซึ่งเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าก็ต้องวางแผนในอนาคตแล้วครับ
ว่าอนาคตถ้ากำลังไฟใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยจะเอาไฟจากที่ไหน
ในขณะเดียวกันก็มีคนมาคัดค้านนะฮะ
ก็คือมีสองที่ใช่ไหมที่กระบี่กับที่เทพา
ที่กระบี่ก็จบไปแล้วไม่ได้ทำแล้ว
ทีนี้มาที่เทพาที่สงขลาเนี่ยก็มีการประท้วง
กฟภก็ต้องวางแผนนะฮะ
ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อจะให้ทันต่อการขยายการเจริญเติบโตของของบ้านเมือง
ทีนี้ที่ผมนำมาพูดให้ฟังเมื่อกี้นี้ว่า
เขาเอาไปเปรียบเทียบกับ สหรัฐอเมริกากับประเทศอังกฤษที่มีการยกเลิกถ่าน การใช้ถ่านหิน
นี่เขาไล่ปิดกันอเมริกาเดี๋ยวปีหน้าปิดอีกที่หนึ่งเป็นแห่งใหญ่ ด้วย ปิด ไปเยอะนะ

ทีนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบเศรษฐกิจ
ระหว่างประเทศไทยกับประเทศสหรัฐอเมริกากับประเทศอังกฤษเนี่ยคงจะเปรียบเทียบกันไม่ได้
คือเปรียบเทียบแล้วเราเหมือนกับไปเปรียบเทียบกับบ้านเศรษฐี
ถ้าผมยกตัวอย่างให้ฟังก็คือบ้านเราเนี่ยใช้ถ่านในการหุงข้าว
ฟืนนี่แหละนะฮะแต่เรากำลังจะไปมองบ้านเศรษฐีบอกเฮ้ยเศรษฐีมันยกเลิกมันไม่ใช้ ถ่าน
มันใช้แก๊สแล้วทำไมเราไม่ยกเลิกแล้วไปใช้แบบเขา
ปัญหามันก็จะกลับมาตรงนี้แหละครับว่าการลงทุน
ในขณะที่ฐานหินเป็นพลังงานที่ถูกที่สุด
แน่นอนครับว่ามันต้องไม่สะอาด
บอกว่าหาได้ทุกที่มีทรัพยากรเยอะแล้วก็ราคาถูก
ทีนี้จะจริงไม่จริงเราฟังความก็ต้องสองข้าง
การทำโรงไฟฟ้าหรือทำอะไรที่ใหญ่เนี่ย
ถ้าเราจะสร้างตึ กสักตึกนึงเนี่ยมันต้องไปผ่านไอ้สิ่งแวดล้อมEnvironment อา
เป็นหน่วยงานที่จะอนุมัติให้ว่ามีผลกระทบ

เวลาเราสร้างโครงการรถโรงไฟฟ้านี่ก็เช่นกันครับ
คือเกี่ยวกับสุขภาพเพราะจะมีผลกระทบนอกจากสิ่งแวดล้อมแล้ว

ดังนั้นผ่านแล้วใช่ไหม อ่าเขา ผ่านค่ะ
ชาวบ้านเขาข้องใจนะ เขาบอกว่าผ่านแบบไม่ไม่ไม่ไม่สุจริตนะผ่านแล้ว ครับครับ
ก็มีเครือข่ายแล้วครับก็คัดค้านแหละครับคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาเนี่ยแหละครับนะ
จนกระทั่งถูกจับกลุ่มไปกี่คนคุณมิ้น

เยาวชนก็ให้ประกันตัวไปอีกสิบห้าคนก็ยังประกันไม่ได้
เพราะว่าเขากำหนดวงเงินประกันคนละเก้าหมื่นก็สิบห้าคนนี่ตกล้านกว่า

จะเอาอาจารย์นะฮะเอาตำแหน่งนะนักวิชาการอะไรที่มาค้ำเนี่ยนะ
ก็คงคุยกันอยู่ก็ต้องอยู่ที่สารดุลพินิษฐ์ของศาลท่าน
คือตอนนี้เขามีการล่ารายชื่อนักวิชาการ หนึ่งร้อยสอง คน
ให้ปล่อยตัวแก่นำสิบห้าคนนี้
คนนี้นะคือแก่นำทั้งหมดสิบห้าคนเนี่ยคุณเห็นไหม

ตอนนั้นก็จับตัวไปโอ้โหคนก็ร้องโวยวายกันนะฮะ
ว่าจับไปได้ยังไงนะครับ
คือทางฝ่ายแกนนำเนี่ยนะ

ก็จะยื่นขอประกันตัวอีกครั้งนะฮะ
ชาวบ้านที่โดนจับไปเนี่ยก็บอกว่าไม่มีเงิน

นะฮะ รัฐ
บาลก็บอกว่า ไม่เคยตอบคำถาม ที่ทางกลุ่มต้องการ

ทำไมไม่ตั้งเวทีที่จะตอบคำถามชาวบ้าน

เพราะไม่ได้เปิดให้ทุกภาคส่วนเข้าไปร่วมพูดคุยด้วย
จริงคือมันดูไม่ไม่เปิดกว้างไม่จริงใจ
นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาที่เขาไม่ไว้ใจกับการที่จะให้สร้าง
เขาไม่เชื่อในข้อมูลที่ออกมาบอกว่า
มันจะเป็นโรงไฟฟ้าฐานหินที่เป็นพลังงานสะอาดจริงๆ
ก็คือกดดันใช่ไหมคือเป็นม็อบแหละ
ก็พยายามที่จะกดดันรัฐบาล คือเราต้องพูดกัน ตามข่าวก็พูดอย่างนั้น อืม
ก็พยายามที่จะประท้วงการเดินเท้าประท้วงประท้วงอะไรต่าง
เพื่อให้เห็นว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยฐานหินเนี่ยที่เทพาเนี่ย
มันเป็นการทำลายอัตลักษณ์ของเทพาซึ่งมีความเป็นธรรมชาติอย่างนั้นอย่างนี้
คุณมิ้นไม่ให้สร้างที่เทพาจะไปสร้างที่ไหน
ที่ไหนเขาก็ไม่อยากจะได้แต่ต้องใช้ไฟ
คือประเด็นนี้ชาวบ้านเขาเคยแย้งมานะคุณชุวิต
เขาบอกว่าเขาเคยคำนวณออกมาแล้วความต้องการใช้ไฟของภาคใต้ในอนาคตด้วยนะคะ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยก็จริงมันอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าเมกะวัตต์
แต่กำลังไฟฟ้าณตอนนี้ที่มีอยู่แล้วของภาคใต้เนี่ยมันผลิตได้ถึง สามพันสองร้อย เอ่อ สามพันแปดร้อย ด้วยซ้ำกว่าเมกะวัตต์อยู่แล้วอ่า
งั้นเรามาดูกันดูกันว่าความจริงมันอยู่ตรงไหน
ไม่มีใครต้องการโรงไฟฟ้าแต่ทุกคนต้องการใช้ไฟฟ้านะฮะ
ดังนั้นก็ต้องมาดูกันล่ะครับว่าที่แบบที่คุณมิ้นว่าเนี่ยใช่ไหม
ภาคใต้ ตอนนี้มีกี่โรง แจ้งมาเลยนะภาคใต้
ภาคใต้ที่มีปัญหาโรงไฟฟ้าในขณะนี้ที่ภาคใต้เนี่ยมีอะไรบ้าง

ที่กฟภก็บอกว่า ภาคใต้เนี่ย จะมีโรงไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ
คือในปีหกสองนะอันนี้พูดไปเลยนะ
จากก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติก่อนเลย
ก๊าซธรรมชาติมีสามโรง ตอนนี้ที่กำลังจะเสร็จในปีหกสองเนี่ยคือที่จะนะ
จะนะหนึ่งนะ มี เจ็ดร้อยสิบ เมกะวัตต์ ค่ะ ค่ะ

มีที่จนะสองนะโรงไฟฟ้าจนะสองอีกแปดร้อยเมกะวัตต์นะ
มีที่ขนอม มีที่ขนอมอีกเก้าร้อยสามสิบนะมีเก้าร้อยสามสิบนะรวมกำลังผลิตทั้งหมดเนี่ย
จะแล้วเสร็จ รวมทั้งหมดจะมีกำลังผลิตอยู่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ ถือเป็นกำลังหลัก
ของกำลังการผลิตไฟฟ้าในภาคใต้

ใช่ค่ะ นะฮะพลังน้ำ
พลังน้ำสามแห่งที่เขื่อน
นะสองร้อยสี่สิบนะเขื่อนบางลาง

เจ็ดสิบสองนะแล้วก็เขื่อนบ้านสันติ นะบ้านสันติ อีกสามร้อยสิบสาม นะฮะ ค่ะ
ไม่รวมโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็ก
อกจากนั้นภาคใต้ยังมีโรงไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันเตาน้ำมันดีเซลอีกสองโรง
คือโรงไฟฟ้าน้ำมันเตาที่กระบี่อีก
กระบี่นะกระบี่อีกสามร้อยสี่สิบนะกระบี่อีกสามร้อยสี่สิบแล้วก็มีที่โรงไฟฟ้ากังหันแก๊สที่สุราธานีอีกสองร้อย
สุราชนะฮะสุราชอีกสองร้อยสามสิบสี่รวมกันสองโรงก็เท่ากับห้าร้อย
ทั้งสองโรงเนี่ยมักจะเดินเครื่องเป็นโรงไฟฟ้าเสริม
เพราะมีต้นทุนค่าเชื้อเพลิงสูงแต่ยังสามารถใช้ในกรณีมีความจำเป็นได้
ภาคใต้ยังมีผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนคือซื้อเขาล่ะ
กำลังการผลิตหมุนเวียนต่าง
ทั้งที่เซ็นและยังไม่เซ็นรวมกันแล้วประมาณเจ็ดร้อยสองเมกะวัตต์ ค่ะ
เพิ่มให้อีกเจ็ดร้อย สองอันนี้คือสำรองล่ะพูดง่ายๆเจ็ดร้อย สองเนี่ยนะอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ทั้งหลายทั้งปวงสี่แหล่งรวมด้วยกันเนี่ย
ในปีสองห้าสามสองไอ้สองห้าหกสองครับ สองห้าหกสอง สองห้าหกสอง ค่ะ

กำลังที่จะผลิตได้จากก๊าซธรรมชาติ
พลังน้ำจากพลังงานหมุนเวียน

ยังมีการส่งไฟฟ้าแรงสูง

ส่งมาให้อีก ส่งมาอีกหนึ่งวงจร
ส่งได้หกร้อยห้าสิบเมกะวัตต์หกร้อยห้าสิบ

อีกห้าร้อยกิโลโวลต์นะ

คือภาคใต้ความต้องการมันเยอะมาก

เมกาวัตต์ความต้องการที่เยอะที่สุด

นครศรีสามร้อยสามสิบเอ็ด

ของความต้องการใช้ไฟฟ้าทั้งภาคแล้ว

จังหวัดที่ใช้น้อยกว่านาราธิวาส

แผนการของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
คือจะต้องวางแผนในอนาคต ยี่สิบ ปีข้างหน้า
เขาบอกว่าความต้องการไฟฟ้าของภาคใต้
ในปี สองห้าสามสอง จะเท่ากับ

เขาบอกว่าความต้องการจริงเนี่ย

ก็ต้องมีการผลิตไฟฟ้าวางแผนไว้เพิ่มขึ้น

นี้เป็นเพียงแต่ว่าคาดการณ์ว่าจะใช้ สามพันสองร้อยห้าสิบหก นะฮะ
อันนี้คือภาพรวมซึ่งผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเสียก่อนนะฮะ
ความขัดแย้งกันที่เกิดขึ้นเนี่ยบางคนก็บอกว่า
อยากจะได้ไฟนะ แต่ไม่เอาโรงไฟฟ้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็จะเอาแบบไหนแบบอื่นมันก็แพง
ประเทศเราก็ยังยากจนอยู่จะไปเทียบกับสหรัฐอเมริกา
เทียบกับอังกฤษไปเทียบกับญี่ปุ่นบ้างมันเทียบกันได้ที่ไหนนะ
เปรียบเหมือนกับคนที่บ้านไม่มีแล้วก็ใช้ถ่านในการหุงต้ม
ก็ไปเทียบบ้านเศรษฐีบ้านใหญ่บ้านโตบอกว่าทำไมไม่ใช้แก๊ส
คนค้านก็บอกว่าไอ้ที่ส่วนน้อยสิบห้าสิบหกคน
มันเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองรัฐบาลบอกไอ้ที่เขาเห็นว่าผ่าน
เขาเอาด้วยเนี่ยมันมีอีกตั้งเยอะ คือส่วนใหญ่
ไอ้พวกที่มาประท้วงนี่ก็มาเสียงโวยวายเองยาเกือดนะ
เสร็จแล้วก็คัดค้านคนสิบหกคนอันนี้คือส่วนที่เขาพูด
อีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่ามันอันตราย อันตรายยังไง
ก็ต้องมีชี้แจงด้วยนะอันนี้ผมพูดข้อมูลส่วนกลางให้
เบรกหน้าผมจะพูดให้ว่าเขาไม่เห็นด้วยยังไง
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอติดตามกันเพราะว่าตอนนี้มันเป็นข้อขัดแย้งกันมานานแล้วนะคะ
แล้วก็ต่อเนื่องมาจากทางกระบี่ด้วยเดี๋ยวต้องดูว่ามันจะมีทางออกไหมสักครู่เดียวค่ะ

เครือข่ายคนสงขลาปัตตานีไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหิน

เขาบอกว่าผู้มีอำนาจพยายามเร่งรัดอนุมัติ
โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาให้ได้เร็วก่อน
ที่รัฐบาลคอสชจะหมดอำนาจ
ทำให้กระบวนการผลักดันโรงไฟฟ้าถ่านหิน

คือฐานที่มั่นสุดท้ายของฐานหินประเทศไทย
นายทุนฐานหินกฟภที่ไปสัมประธานเหมือง

จะต้องดินลนทุลนทุลังสร้างให้ได้
ทั้งที่ฐานหินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสุขภาพวิถีชีวิตอย่างรุนแรง
เทพาและจังหวัดล้อมรอบต้องการไฟฟ้าพลังงานสะอาด

วันนี้พี่น้องมารวมตัวแสดงพลังบริสุทธิ์โดยมี ยี่สิบ ข้อ
เขาบอกข้อที่หนึ่งกรฟภหลอกลวงฐานหินสะอาดไม่มี

เป็นการสร้างวัฒกรรมลวงโลก
เผาถ่านหิน สองหมื่นสามพัน ตัน
หรือพันรถบรรทุกต่อวันนานสามสิบปี
มลพิษจะมากแค่ไหน

เขาบอกว่าวัดแค่ปากปล่องแค่สามตัว
มลภาวิษมลพิษอีกนับสิบตัว

ใช้น้ำทะเลหล่อเย็นล้างมนพิษ

ปล่อยหลับลงทะเลทะเลจะเหลืออะไร
มัสยิดกูโบวัดจะถูกกันมา

จากเรือขนถ่านหินขนาดใหญ่และมลพิษ

อัตลักษณ์ของชุมชน ความล้าวฉาน
เหตุความไม่สงบจะทำให้คนเทพาทุกข์พอแล้ว

สิ่งต่างเหล่านี้คือข้อที่เขาโต้แย้ง
คือคนเทพาที่เขาไม่เอาถ่านหินเนี่ยเขาก็บอกมา
ทีนี้ตรงนี้แหละครับที่ว่าเป็นไฮไลท์
เขามีการประกาศใช่ไหมวันนี้ว่าให้ห้าจังหวัดเนี่ยคง

เพราะสารท่านคงจะให้ประกันนะเนื่องจากพวกนี้เป็น

ชาวบ้านนะก็คงจะใช้เงินประกัน
เขาคงรวบรวมเงินกันมาคนละเก้าหมื่นนะ
คนคนหนึ่งอายุเป็นเยาวชนอยู่
อีกสิบห้าก็คงประกันตัวได้
ทีนี้จะเอาไม่เอาไอ้โรงงานถ่านหินเนี่ย

ถ้าผมถามบอกว่าทางรัฐบาลบอกว่าไม่เอาใช่ไหม

ในความเสถียรของความมั่นคงเนี่ย
ก็ไม่สามารถทำให้ได้พอดีได้
คุณว่าพอว่าพอแล้วถ้าเกิดปีหกสองไม่พอ

อันนี้คือเวลาเถียงกัน

เป็นฐานหินแบบใหม่เทคโนโลยีแบบใหม่

นะเออไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ที่ ประชาพิจารณ์ก็ ลวก
เรียกคนมาอยู่ไม่เท่าไหร่

หวังจะเอาไอ้ที่ไปจองไว้ฐานหินเนี่ย

จะเอากำไรใช่ไหมล่ะนะฮะ

เนี่ยทางรัฐบาลบอกเอาแล้วไอ้พวกที่เขาเห็นด้วยล่ะ

เขาเห็นด้วยมีไหมมีใช่ไหมมี

ทั้งภาคนะฮะ

ผมว่าถ้าจะสร้างได้ก็ยุคนี้แหละใครจะไปกล้าทำแบบนี้ล่ะ
หมายความว่ารัฐบาล
ถ้าอนาคตเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเขากล้าทำแบบนี้หรือเปล่า
แม้กระทั่งขึ้นเสียงยังไม่กล้าเลยมึง
หนึ่งสมัยหนึ่งออกมาปิดถนนปิดถนน

ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคที่ ทำไม่ได้
ทำไม่ได้แล้วก็เป็นยุคที่รัฐบาลแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะ
บางคนก็ถึงขนาดว่าต่อว่าว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง

เมื่อไม่ฟังเสียงชาวบ้านกันบ้างเลยหรือ
บทสรุปยังสรุปไม่ได้ครับ
ยังฟันทงยังตีแสกหน้าไม่ได้เพราะเรื่องนี้คุณมิ้นครับ

ใหญ่มากเพราะว่าคือพลังงานก็สำคัญเพราะพลังงานเนี่ยขับเคลื่อน
เห็นไหมถึงบอกนะครับมันไม่สามารถตัดสิน

เพราะว่าคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ชาวบ้านก็สำคัญอีกเหมือนกันนะ
ทัศนียภาพหรือว่าสิ่งแวดล้อมก็สำคัญอีกเหมือนกัน

เทพาธรรมชาติชีวิตชุมชน
ป่าเต็งรังทั้งน้ำทั้งปลา เอาน้ำทะเล
มาล้างมนพิษไหวเหรอ?
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าจริงกรฟภเขาชี้แจง ยี่สิบ ข้อนะกฟผออกมาชี้แจง
ทุกข้อเลยแต่ว่าคือตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน
ชี้แจงแล้วฟังหรือเปล่าไม่ฟังหรอก
ไม่รู้ว่าประชาชนได้ทำความเข้าใจตรงจุดหรือว่าถูกจุดกับที่ต้องการจะชี้แจงไหม
มันมีการพูดคุยกันมากน้อยแค่ไหนดีกว่า
โดยเฉพาะในภาคใต้เนี่ย ก็มีเรื่องมีราวกันมาในอดีตแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านี่แหละ
มันมีคน พอ รู้สึกว่าจะมีตอนนั้นถึงขนาดเผาเลย
ใช่เขาบอกเลยบอกว่าถ้าคุณสร้างผมเผาอะ
มันถึงขนาดนั้นเลยนะความรุนแรงนี่ที่เกิดขึ้นผสมโลงกับเทพาก็เป็นส่วนหนึ่ง ของพื้นที่ควบคุม
ในห้าอำเภอสามจังหวัดอันนี้เขาก็ต่อ กฎหมายตัวนี้ไป
ว่าเป็นพื้นที่ควบคุมแม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกัน
ทีนี้ก็ต้องดูแล้วครับว่ารัฐบาลจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร
ผมว่าเราจะไปเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องเตือนต้องเอาคลิปมาเปิดให้ดู
คลิปที่เดี๋ยวนี้มีกันเยอะนะคือท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาที่ขับรถ
เนี่ยนะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาทำอะไรเขาคงจะทำได้อย่างเดียวคือ

เดี๋ยวนี้ตำรวจเนี่ยถ่ายคลิปมากกว่าประชาชนแล้วนะ
เพราะเขารู้สึกว่าเขาเข้าตัวเยอะเหลือเกิน
แล้วก็ตำรวจตอนถ่ายคลิปเนี่ยตำรวจก็เรียบร้อย
ครับครับผมเชิญครับนะทำเลยครับ
ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะเห็นว่ามีการต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อยู่ใจกลางเมืองนี้เองอยู่แยกสารแดงนี่เอง

ก็ด่าทั้งโอ้โหของลงของลับ ชูนิ้ว

ต่าง ผมไม่ได้ใส่หมวกด้วยแล้วก็ผมกินเหล้าด้วยพี่ คุยเอาคุย คุย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอ
ขออนุญาตครับขออนุญาตไม่คุยครับ มันไม่คุยพี่ ผมไม่ได้ใส่หมวกแล้วผมก็กินเหล้ามาด้วย บอกที่ตำรวจด้วยครับ ด้วยครับบอกไปเลย อ่าแล้วผมด่า ด้วย

ผมก็มีหน้าที่เตือนต้องพลิกดูนะฮะ
ตัวบทกฎหมายนะเขาบอกว่า
มาตราหนึ่งสามหกผู้ใดดูหมินเจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่

ได้กระทำตามหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกิน สองพัน บาท ทั้งจำทั้งปรับ
องค์ประกอบของมาตรานี้เขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ครับ

หลักเกณฑ์สำคัญคำว่าดูหมินคืออะไรคุณมิ้น
ทำให้เสียเกียรติพูดคำหยาบ

ถมน้ำลายจำได้เคยมีคนโดนแล้ว ใช่
สบประมาทดูถูกเย็ดหยามด่าทอสาบแช่งค่นคอด
หรือทำให้ผู้อื่นลดคุณค่าในสังคมลง
นี่ก็ครบเลยล่ะที่โดนไป ถ้อยคำดูหมินเช่น
คุณแกล้งจับผมเนี่ย ลือช่วยมาก
อัวไม่ไว้ใจลื้อเดี๋ยวลื้อจะเอาของผิดกฎหมายมายัดใส่อัว
เอ้า จับมึงจับกูกูจะเอามึงออก
ตำรวจเฮงซวย ลื้อช่วยมาก
ผมผิดแค่นี้ใครๆก็ทำผิดได้ นี่คือตัวอย่างนะคำพูดนะไม่ได้บอกผมพูดนะครับ ตัว
ตัวอย่างที่มีตามกฎหมายนะครับ หัวใจสำคัญ บางครั้ง เพียงแสดงกริยาท่าทางเนี่ย
ก็ผิดแล้วครับ นะ เช่น ให้ของลับ ฉีกฉีกใบสั่ง นะคำพูดไม่สุภาพ
คำปารบคำปรับทุกข์คำกล่าวน้อยใจคำพูดเหล่านี้ไม่เป็นการดูหมินเจ้าพนักงาน
นะ ชี้หน้าเหรอคะคุณชุวิตถ้าสมมุติแค่ชี้หน้าเฉย ยัง
ยังอันนั้นยังยังยังยังแต่ว่า ยก ชกของลับแค่ร้อยโทเนี่ยกระจอกไม่อยากคุยด้วยหรอก
อันนี้อันโดนผู้กองอย่างนี้เอากฎหมายมาพูดไม่มีศีลธรรมโดน
คุณเป็นนายอำเภออย่างไรเนี่ยไม่รับผิดชอบนะลักษณะแบบนี้นะโดนในฐานดูหมิน
โทษมันหนึ่งปีนะระวังโทษจำคุกหนึ่งปีนะฮะเพราะว่าถ้าเจ้าพนักงานเนี่ยกระทำนอกหน้าที่เนี่ย
ก็ไม่ผิดฮะฐานดูหมินเจ้าพนักงานถ้านอกหน้าที่นะดังนั้นก็ขอเตือนท่านผู้ชมเอาไว้แล้วครับ
เพราะบางทีผสมลงนะอารมณ์ขึ้นแล้วบางทีแอลกอฮอลไปเพิ่มดีกีด้วย
และในคลิปเขาก็ยอมรับด้วยนะว่าหมวกไม่ใส่กินเหล้ามาด้วย
คุณผู้ชมค่ะคือเตือนไว้เข้าใจแหละว่าบางทีอารมณ์ฉุนเฉียวมันเกิดได้
ถ้ากับบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
หรือที่ได้ยินบ่อยคือคนนั้นก็ทำผิดแค่นี้เองนิดเดียวเอง
แต่กฎหมายก็คือกฎหมายค่ะถ้าเราต้องอยู่ในสังคมนี้มันก็ต้องยึดถือกฎหมายแหละ
แล้วเขาเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ถ้าเราจะสู้กับเขาเราต้องรู้กฎหมายนะคะ ใช่ครับ ครับ
ต้องรู้ว่าทำอะไรได้รู้ว่าท่าไหนทำได้คำไหนพูดได้
เมื่อกี้คุณชูวิทย์บอกแล้วนะไอ้ที่พูดไปนั่นคือพูดไม่ได้นะ พูดไม่ได้ครับ

เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาก็ถ่ายคลิปมีกล้องติดเหมือนกัน
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยโลกของโซเชียลมันไปไกล

วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ